ตอนนี้นะคะกำลังมา รับรับของนะคะจากโรงงานนะคะ
อันนี้ สองแสนชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็สองล้านกว่าชิ้นนะคะ
อันนี้มีใบ cert นะคะ สามารถส่งออกจีนได้นะคะ
แล้วก็เป็นหน้ากากอนามัยนะคะ ที่ใช้ในห้องผ่าตัดเลยนะคะ แล้วก็
มีทั้งหมดสามชั้นนะคะ สามารถป้องกันเชื้อโรคได้นะคะ
เชื้อโรคโคโรนานะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ป้องกันได้นะคะ

ใครมีที่มันราคาได้ราคา ส่งพี่เล็กเลยครับสองล้านชิ้น ส่งมาเลยนะครับ นะฮะอันนี้ยืนยันเลยนะครับนะฮะ ขอราคาขออะไรมาเลยนะครับนะฮะหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากากแมสนะครับป้องกันเชื้อนะครับนี่เราส่งไปจีนนะพี่นะชุดนี้ มีจีน ด้วยมี มีหลายประเทศอืมอืมส่งมาเลยส่งมาเลยครับ ก็มีหลายประเทศเข้ามา ที่สนใจ ด้วยนะครับนะฮะ นะครับขอราคากันเลยนะครับนะฮะขอ
แล้ววันนี้ใครอยากเจอพี่เล็กนะฮะ มาถ่ายที่โรงกองถ่ายเลยนะที่ดีเอ็นเอพัทยาเลยนะพี่ พัทยา พัทยา จีนมากว่า